คุณผู้ชมคะนายอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์
มีการนำร่องทำถังขยะเปียก
เพื่อเป็นการลดโลกร้อน แล้วก็เป็นการตอบสนองนโยบายเรื่องของปัญหาก๊าซเรือนกระจกอะค่ะ
ซึ่งก็มีการประกาศวาระให้ดอนจานเป็นอำเภอสะอาดชุมชนต้นแบบ
แล้วก็เป็นชุมชนที่ปลอดขยะอีกด้วยนะคะ
ซึ่งในวันนี้ทางบ้านพักของนายอำเภอดอนจานนายชาญบุตรวงศ์ในอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์
พร้อมด้วยคณะร่วมกันฝังขยะเปียกลงบนพื้นนะคะ
สำหรับการดำเนินการด้านสิ่งแวดล้อมนั้นนายอำเภอดอนจานได้มีการประกาศให้วาระที่เป็นวาระดอนจานเนี่ยเป็นอำเภอสะอาดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ขณะเดียวกันได้มีการดำเนินการหมู่บ้านต้นแบบ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการเข้าประกวดหมู่บ้านชุมชนปลอดขยะ เป็นชุมชนสะอาดปราศจากมลพิษอีกด้วยนะคะ
จากเรื่องของถังขยะเปียกลดโลกร้อนที่กาฬสินธุ์ลงมาดูเรื่องของขยะที่จังหวัดอ่างทองกันบ้าง
บ่อขยะเทศบาลเมืองอ่างทองในพื้นที่หนึ่งร้อยไร่ของอำเภอไชโยตอนนี้ถูกน้ำท่วม
นี่คือภาพสภาพน้ำท่วมนะคะบริเวณบ่อขยะของเทศบาลซึ่งเจ้าหน้าที่นะคะได้มีการสร้างแนวคันดินเหนียวหินคลุกสูงเกือบสองเมตร
ป้องกันไม่ให้น้ำจากบ่อขยะไหลปนเปื้อนน้ำเข้าตัวเขตเมืองนะคะ
ซึ่งบ่อขยะดังกล่าวนี้รองรับปริมาณขยะทั้งจังหวัดวันละกว่า หนึ่งร้อยสิบ ตัน
จากศักยภาพการรองรับได้เพียง ยี่สิบห้า ตันนะคะ
ทำให้ขยะมีพื้นที่เรียกได้ว่าขยะเนี่ยตกค้าง แล้วก็รอกำจัดมากกว่า สามแสน ตัน
เมื่อน้ำไหลเข้าท่วมบริเวณลงคลองลำท่าแดง ก็อาจจะมีการกระจายความสกปรกนี้ไปสู่เทศบาลเมืองอ่างทองเป็นเหตุเศรษฐกิจอีกด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นสิ่งที่ทางเทศบาลก็ต้องมีการเฝ้าระวัง
โดยนายกเทศมนตรีเมืองอ่างทองได้มีการขอความร่วมมือในช่วงนี้ให้นำขยะไปทิ้งที่บ่อขยะของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก่อนเป็นการชั่วคราวนะคะ
จนกว่าสถานการณ์น้ำท่วมในอ่างทองจะดีขึ้นเพื่อเป็นการป้องกันมลพิษที่อาจจะเกิดขึ้นในเขตพื้นที่จังหวัดอ่างทองค่ะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ